สบคมีมติออกมานะครับ
ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องของการเคอร์ฟิลล์

เริ่ม สิบสอง กรกฎาคมพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล
ห้ามออกนอกเคหสถานสามทุ่มถึงตีสี่
แต่ถ้าดูตรงนี้เนี่ยผมเห็นภาพมาวันสองวันแล้ว

ช่วงเวลาค่ำคืนตลอดทั้งช่วงกลางวันเนี่ย
จะมีคนไร้บ้าน คนเร่ร่อน
มาอยู่แถวถนนราชดำเนินเนี่ยเยอะแยะไปหมด
เพราะฉะนั้นถ้าถึงคืนวันที่เคอร์ฟิลล์เนี่ย
เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของโควิดสิบเก้าเนี่ย

เยอะเลยนะฮะกลางคืนเยอะกว่านี้อีกนะครับ
ถามว่ามาอยู่ตรงนี้ทำไมหนึ่งคือเขาไร้บ้าน

บางคนก็ตกงานไม่รู้จะไปไหน
แถวนี้เนี่ยพอมารวมตัวกันอยู่เนี่ย
ก็ทำให้คนที่เขามีน้ำจิตน้ำใจเขาใจบุญเห็นไหมฮะ
เขารู้ว่ามีคนอยู่เยอะเดือดร้อนตกงานไม่มีจะกิน
เขาก็เอามาช่วย ค่ะ เอาข้าวมาแจก เอาน้ำมาให้
โอ้โหนี่มีเยอะมากเลยนะคะ มีเงินให้ด้วย
อย่างรถคันนี้ที่มาเนี่ยจะมีแบงค์ยี่สิบแนบให้ไปด้วย
ก็มาต่อแถวกันเยอะเลย เขาก็พยายามใส่หน้ากากอนามัยนั่นแหละ โอ้โห
คำถามมันถึงไปถึงวันจันทร์หน้านี่ไงคุณรัชพร อ่าถ้าต้องเคอร์ฟิวเนี่ย อืม
แล้วคนเหล่านี้เขาจะไปอยู่ที่ไหน
เราคุยกับสำนักงานเขตพื้นที่มาด้วยนะฮะ
เดี๋ยวท่านรอฟังทางเขตกันแล้วกันนี่พระท่านก็มาแจกให้
แถวนี้นะครับนี่คือถนนราชดำเนินกลาง
ฟุตบาทนี่ทั้งขาเข้าขาออกนี่คนเยอะไปหมด
เราไปวันนี้ตลอดทั้งวันนะฮะตั้งแต่บ่ายสามไปยันบ่ายสี่
จนห้าโมงเย็นนะมีคนเอาของมาให้นะครับ
คุยกับคนหนึ่งที่เขามาแจกของชื่อคุณนวพักนะ
บอกว่าเนี่ยมาแจกของที่นี่เนี่ยตั้งแต่โอ้โหโควิดสิบเก้าระบาดครั้งแรกเลย
คือแถวนี้คนมาตลอดนะคนเร่ร่อนคนไร้บ้านเนี่ย
เหมือนกับเป็นจุดที่เขารู้แล้วว่าถ้าเขาอยากได้ข้าวได้น้ำ
ให้มาที่นี่ หรือว่าอยากได้สตางค์บ้าง ให้มาที่นี่
แล้วคนที่จะเอาของมาแจกเนี่ยเขาก็จะเวียนกันมาตลอดนะ
แล้วไม่ใช่แค่คนเร่ร่อนนะคุณนวพักบอก
คนตกงานเขาก็มาที่นี่ เพราะบางทีเขาก็ไม่รู้จะไปไหน
กลับไปบ้านมันก็ไม่มีงานไม่มีเงินอยู่ดีแหละ
เขาก็พยายามจะอยู่ที่นี่เพื่อจะรอวันที่มีงานทำ
เดี๋ยวฟังนะฮะ
ตอนนี้เอามา๑๕๐กล่องก็คือเหลืออีกเยอะเลยครับที่ไม่ได้
แล้วก็คนที่มาเอาก็เริ่มกลายเป็นคนที่แบบมีงานทำ
แต่ว่าเขาก็คงแบบหรือมีบ้านอยู่แต่ก็คือไม่มีรายได้อะไรอย่างนี้
ทุกคนอาจจะกระทบหมดแต่ว่าเราก็ยังกระทบ
แต่ว่าก็ยังพอมีแรงที่จะแบ่งปันคนอื่นนะครับ
แล้วก็รู้สึกว่าจริงออกมาเถอะครับ
ถ้าใครยังไหวนะครับก็ช่วยกันบริจาคช่วยกันทำบุญ
เพราะว่าจุดนี้นะเวลานี้เราคงต้องดูแลกันเองนะครับ
คงไม่มีใครดูแลเราได้เพราะฉะนั้นก็ช่วยกันนะครับ

คือหลายคนเนี่ยพอถึงเวลาค่ำคืนก็คงแยกย้ายนั่นแหละ
บางคนมีบ้านก็กลับไปที่บ้านตัวเองมีที่อยู่ห้องเช่าอะไรก็กลับไป
ไม่มีที่อยู่ก็ไปอยู่ตามใต้ทางด่วนใต้สะพานริมทางอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
ท่านผอสุรเดชอำนวยสารนะฮะท่านชี้แจงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คนไร้บ้านก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะ
แถวนี้เนี่ยมีอยู่ประมาณสองร้อยคน อันนี้ที่อยู่หลักๆนะไม่นับขาจรนะครับ
พอรู้ว่ามีคนมาแจกข้าวแจกอาหารหรือว่าแจกเงินด้วยเขาก็มารวมตัวกัน
ถามว่าเอาแล้วสำนักงานเขตจะจัดระเบียบยังไง

อ้าวก็เห็นว่าเขาเดือดร้อนกันก็อรุมอร่วยให้เป็นจุดที่แจกได้
แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ผู้ที่ต้องการเดินทางมาแจกข้าวแจกของเนี่ย
มาที่สำนักงานเขตพระนครก็ได้เอามาให้เจ้าหน้าที่
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เนี่ยจะจัดจุดแจกจะได้เป็นระเบียบเรียบร้อย

แต่บางครั้งในบางมุมก็อาจจะต้องอรุมอร่วยกันบ้างแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเอาของมาให้ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้เดี๋ยวจะได้จัดสรรให้